มีหลายคำเตือนที่บอกว่าให้ชาวบ้านระมัดระวังป้องกันตัวเองจากการเจอช้างป่า
ชาวบ้านถามกลับว่าแล้วต้องทำยังไงนี่เขาถึงขั้นเปลี่ยนเวลากรีดยางกันก็แล้ว
ทำทุกอย่างก็แล้วเอาอะไรมาสร้างกันช้างก็แล้ว
มันกันไม่ไหวจริงจริงนี่ล่าสุดค่ะผู้หญิงคนนึงเธอไปกรีดยางตอนประมาณสักตีสามในสวนยางนะคะ
ปรากฏว่าเช้ามาไม่กลับบ้านแม่ออกไปตามกลางสวนยานโอ้โหภาพที่เห็นนะ
แม่คือเข่าซุดเลยเพราะว่าร่างของลูกอะค่ะจมติดดินอะพี่อุ๋ย
แล้วคือขออนุญาตนะคะคือโดนช้างสามตัวรุมเหยียบจนเละไปหมดเลยอะค่ะ
แม่คือไม่รู้จะพูดคำไหนออกมานอกจาก ร้องไห้จนน้ำตาเป็นสายเลือดนะคะ

และเจ้าหน้าที่งานป้องกันอบตป่ายุบในค่ะ
ลงพื้นที่มาที่สวนยางในพื้นที่ตำบลป่ายุบในนะคะ
ถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยค่ะเจอร่างของผู้ตายคือ

เหยียบแบบจมติดดินเลยค่ะ
แล้วก็ต้นยางโดยรอบนี่คือมีเศษชิ้นเนื้อกระเด็นกระดอนไปติดด้วยนะคะ
เพราะว่าโดนช้างป่าสามตัวรุมเหยียบอะค่ะ
แม่ของคนตายนะคะก็จุดทูปเชิญวิญญาณ
เล่าให้เราฟังทั้งน้ำตาเลยว่าลูกสาวชื่อสุพรรณสาอายุสี่สิบปี
ลูกออกไปกรีดยางตั้งแต่ช่วงเช้ามืดคือตีสามอะ ครับ
แล้วก็ว่าเอ๊ะทำไมเช้าแล้วลูกยังไม่กลับบ้านสักที
แม่ก็เดินตามออกไปดูที่สวนยางโอ้โห
แม่คือเข่าอ่อนช็อกไปเลยค่ะพอเห็นร่างลูกแบบนั้น
ได้คุยกับคนที่เห็นเหตุการณ์ด้วยนะคะ
คือเป็นคนงานกรีดยางสวนข้างค่ะ
คือคนยานคนนี้เขาเล่าบอกว่าเมื่อคืนตอนตีสองออกมากรีดยางเหมือนกัน
ตอนนั้นเธอเจอช้างป่าสามตัวแล้ว
เอาไฟส่องช้างก็วิ่งกรูเข้ามาเหมือนจะทำร้ายค่ะ

แล้วก็ได้ยินเสียงช้างป่าล้มต้นไม้ไปหลายต้นจนมันเงียบไป

มาดูซิมันยังอยู่ไหมกรีดยางได้หรือยัง

เธอก็เตือนบอกเธอระวังนะมันมีช้างป่าอยู่
ฉันเพิ่งเจอไปสามตัวระวังหน่อย
สักพักอยู่หมาประสานเสียงเห่ากันระงมเลยค่ะ
เธอก็ตกใจว่าเอ๊ะหมามันเห่าอะไรกัน
ก็เลยหันไฟฉายส่องไปดูทางที่ได้ยินเสียงหมาเห่าว่าเห่าอะไร
โอ้โหเธอบอกภาพที่เห็นนะเธอแทบลืมหายใจ
เพราะว่าส่องไปปุ๊บเธอเห็นผู้ตายยืนอยู่แล้วข้างหลังผู้ตายคือช้างป่า

คิดว่าผู้ตายก็คงจะโดนช้างทำร้ายตอนนั้นแหละ
ตีสองครึ่งนัดรถยางไว้ตอนเช้าก็เลยออกมาเมื่อกี้
โดนไปหลายคนหลายศพแล้วอะค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าฝากเตือนชาวบ้านในพื้นที่ให้เพิ่มความระมัดระวังมากขึ้น
ชาวบ้านเขาก็ถามกลับว่าต้องระวังถึงขนาดไหนอันนี้ก็ทำเต็มที่แล้วอะ
บางคนคือปกติกรีดยางเขาจะกรีดตีสองตีสามใช่ไหมคะ
บ้านย้ายไปกรีดแปดโมงเช้า
อีกพื้นที่หนึ่งย้ายไปกรีดแปดโมงเช้าก็เจอช้างป่าเหยียบตายอีกเหมือนกัน
มันก็วนมาถึงปัญหาที่บอกว่าบางทีมันก็ต้องไปดูว่า
คนลุกที่ช้างหรือว่าช้างลุกที่คนหรือมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่